รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

ซึ่งที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่แห่งความศรัทธา
เรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของเหล่านาคา นาคีทั้งหลายเลยทีเดียว

ชั่วโมงจากนี้นะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงความเชื่อในรายการมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะฮะ

ตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะได้มาในสถานที่แห่งนี้

เรียกได้ว่าเราไปนครพนมกันมาแล้ว
ครับ ถ้าพูดถึงเมืองพญานาค

จะต้องพูดถึงจังหวัดหนองคาย

วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายที่พระธาตุบังพวนครับ
ซึ่งพระธาตุนี้เขาเชื่อถึงขนาดว่า
พญานาคเป็นคนมาสร้างทางขึ้นลงไว้ด้วย

สัตว์มุจรินนี้น้ำบ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินใช่ไหมอาจารย์?

แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้นะครับ
อย่าคิดว่าพญานาคคือพญานาค
เพราะนาคสามารถเสพกับมนุษย์ในอดีต
แล้วเกิดลูกมาและเกี่ยวข้องกับตอนนี้เลย
นี่ไงวันนี้แน่นอนนะฮะเต็มอิ่มกับเรื่องราวของพญานาค

เราไปสระมุจลินเดี๋ยวเราแยกกันแต่ละจุดแล้วกันนะฮะ โอเค ได้นะฮะ

ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวว่า
ณบริเวณวัดพระธาตุบังพวน
หากย้อนไปในสมัยพุทธกาลนั้น
เดิมทีสถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่า
ภูหลวงซึ่งเป็นสถานที่อยู่ของพญานาค
นามว่าท้าวปภรนาค
ในครั้งที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จมาประทับยังดินแดนแถบลุ่มน้ำโขง
เหล่าพญานาคจึงได้ทำหน้าที่ปกป้องดูแลพระองค์
และได้เรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนา
ซึ่งต่อมาเมื่อมีการสร้างพระธาตุบังพวนขึ้น
เชื่อกันว่าพญานาคเป็นผู้เสกก้อนอิฐ
ได้ราวปฏิหารเพื่อสร้างองค์พระธาตุ
ทั้งนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างสระมุจลิน
ก็ได้เกิดขึ้นจากอิทธิฤทธิ์ของพญานาค
สร้างให้น้ำปะทุขึ้นจากพื้นดิน
จากนั้นมาบ่อน้ำแห่งนี้จึงถูกกล่าวขานกันว่า
เป็นบ่อน้ำพญานาคซึ่งน้ำในสระแห่งนี้
พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาและพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญ
ของราชวงศ์ไทยและลาวอีกด้วย
สระน้ำมุจรินที่เนี่ยผมถือว่าสำคัญมากนะ

เรียกว่าเส้นทางย้อนรอยศรัทธา อาณาจักรแห่งนคราช
ตำนานความเชื่อหนึ่งที่มีนักปราศได้มีการบันทึกจารึกต่อมาว่า
หลังจากที่เจ้าพญาทั้งห้าได้แก่พญาสุวรรณพิงคารเจ้าเมืองหนองหานสกล
พระคำแดงเจ้าเมืองหนองหานน้อยอุดรธานี พญาอินทปัตถนคร เจ้าเมืองอินทปัตอยู่ที่เขมร
แล้วก็เจ้าพญาจุลนีพรมทัศน์เจ้าเมืองจุลนีลาวเหนือ
และพญานันทเซนเจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์ห้าองค์ห้าองค์เนี่ย
หลังจากที่สร้างพระธาตุพนมแล้วจึงได้มาทำการสร้างองค์พระธาตุบังพวนต่อ
จริงแล้วไม่ได้สร้างพระธาตุแค่บางพวนนะมีการสร้างพระธาตุบางพวนหนึ่งนะ โดยนำอัญเชิญเอาพระธาตุส่วนหัวเหน่าของพระองค์
แล้วพระธาตุ อีกองค์หนึ่งคือพระธาตุกลางน้ำล่าหนอง เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกัน อันนี้คืออีกหนึ่งจุดที่จะมาสืบศรัทธา
เป็นพระธาตุฝ่ายฝ่าพระบาทกำขวาสามคือพระธาตุเขี้ยวฝาง อยู่ที่โพนจิก เวียงงัว อยู่ที่หนองคายนี่แหละ
อันสุดท้ายคือพระธาตุเขี้ยวฝางอีกองค์หนึ่งอยู่ที่พระธาตุหน้าหอหน้าแพรอยู่ที่เวียงจันทร์ คือหมายถึงว่า ท้าวพญาทั้งห้าเนี่ยมาสร้างอีกสี่สถาน
ไว้เป็นมงคลศรัทธาเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุสืบศรัทธา เมื่อเราในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนี่สำคัญแล้วมันสำคัญไง
สำคัญตรงที่ว่า มีสระมุจรินเนี่ยเป็นสระพื้นกำเนิดเนื่องจากว่า ท้าวพญาทั้งห้าสร้างองค์พระธาตุบางพวนเสร็จมีมีน้ำพุ่งมาจากพื้นดินมันมีเป็นน้ำพุ่งออกมาจากดินเหมือนมาบูชาสักการะองค์พระธาตุบางพวนเสร็จแล้วเนี่ยเขาเลยขุดสระ
พระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งของหลวงพระบางชื่อพระเจ้าวิชุนราชเป็นน่าจะเป็นพระราชรสในพระเจ้าโพธิสารพระองค์เสด็จจากหลวงพระบางมาถึงณพระธาตุบางพวงแห่งนี้สักการะเสร็จแล้วทำพิธีอัญเชิญน้ำจากสระมุจลินนี้ ไปเป็นน้ำสงมุรธาภิเษกไปเป็นน้ำ อาบตัวไปเป็นน้ำสงเป็นมงคลเลย ตั้งแต่
ให้คนไปตักเอาน้ำนี้ที่ผสมจากน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ
รวมทั้งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ณพระธาตุบางพวนนี้ณบ่อน้ำมุจรินนี้
เพื่อใช้ในการส่งน้ำพระส่งน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
และประพรมที่บ้านเพราะฉะนั้นนี่คือมหามงคลครับ
และแล้วอาจารย์ลักษณ์เจ้าพิธีกรรมก็ได้เริ่มพิธีบูชาน้ำศักดิ์สิทธิ์ในสระมุจลิน
และอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไปเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิต
หากท่านผู้ชมท่านใดจะมาสักการะและนำไปบูชา
ทางวัดก็อนุญาตให้ลงไปตักได้นะครับ
แต่มีข้อแม้ว่าต้องสำรวมและห้ามผู้หญิงลงไปเป็นเด็ดขาด
ด้วยบุญกิริยาวัตถุสิบในทุกประการด้วยทานศีลภาวนา
กุศลในศรัทธาที่เกิดขึ้นที่ข้าพเจ้าเป็นต้นเป็นประธาน
เป็นผู้กระทำในทุกชาติพบด้วยกายวาจาใจ
พญานาคีนาคาและเทวาอารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาบ่อน้ำนี้
จากเดิมสืบมาและขอให้บุญนั้นจงเป็นกำลังหนุนให้ท่านสูงยิ่งขึ้น
บรรลุธรรมจนหลุดพ้นในการเวียนเกิด
ขอในการนี้จงเป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและสาธุทั้งหลายด้วยเถิน
สรรพประสิทธิด้วยฤทธีบารมีในศรัทธาและมงคลที่เกิดขึ้นนั้นหนา
สำเร็จแก่น้ำทั้งเก้ากระบวยที่ได้ตักนี้ขึ้นมา
เมื่อไปผสมประสานในมหามงคลน้ำศักดิ์สิทธิ
จงมีเทพฤทธิ์แห่งพญานาคาพญานาคีและเทพยดา
ประสิทธิ์ให้เป็นมหาน้ำเทพมนต์นาคาราชมนต์แก่สาธุชน
ให้เกิดมงคลแก่แผ่นดินนั้นด้วยเถิน
น้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็นึกจะมาตักนะครับ
เพราะเป็นที่สำคัญอดีตบุรพากษัตริย์
พระองค์จะต้องทรงตั้งอาจสงฆ์อันสมควรในอดีต
แล้วก็ตั้งพิธีบวงสวงบูชาศักระ
แล้วจึงได้รับศีลเสร็จบวงสวงเสร็จจึงลงไปอันเชิญครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ผมว่าสำคัญ

มันขึ้นอยู่กับวิธีการพิธีกรรมและความศรัทธาครับ

เรื่องราวปฏิหารที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้
มีทั้งการเกิดน้ำกระเพื่อมราวกับพญานาคกำลังเคลื่อนไหว
และร่องรอยของพญานาคที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน
ทำให้ผู้คนต่างเชื่อและศรัทธากันเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่วุฒินครทนนะฮะ
ซึ่งเป็นกรรมการวัดแห่งนี้รวมถึงพี่เองก็เคยบวชที่แห่งนี้ด้วย

เรื่องราวของบ่อน้ำบ่อมุจลิน

บ่อนี้มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าวิชุราช
น่าจะเป็นปู่ของพระเจ้าชัยเชษพระเจ้าชัยเชษฐาที่มาสร้างวัด ครับ
แต่ก่อนคุณยายพูดให้ฟังว่ามันยังไม่เป็นสระอย่างนี้นะ
มันเป็นบ่อน้ำแล้วมีน้ำผุดขึ้นมา

แล้วบ่อน้ำแห่งนี้นี่เห็นบอกว่ามีเรื่องราวของปฏิหารเกิดขึ้น

ทีนี้ตรงตรงหล่อพระจะอยู่อีกที่หนึ่ง
ทีนี้ก็ปรากฏว่ามีคนมาเห็นที่ว่าเป็นเป็นน้ำกระเพื่อม

ถ้าถ้าพูดภาษาบ้านเราเหมือนปฏิหารที่พญานาคท่านมา

ที่ใช้ในทำพิธีนี่แหละ ครับ
ก็มีความเชื่อแล้วชาวบ้านก็วิ่งมาดูก็ไม่เห็น

เป็นน้ำกระเพื่อมเหมือนท่านมาอนุโมทนาอย่างนี้นะ

แต่ว่าเป็นรอยเป็นรอยเหมือนที่เขาเห็นอยู่ที่ริมน้ำโขงอะไรนะที่เป็น

แล้วเรื่องราวของรอยพญานาคที่เมื่อกี้พูดถึง
รอยพญานาคนี้จะอยู่ที่หอพระไตรปิฎก
แต่ว่าได้ถ่ายภาพมีอะไรไว้ ผมขอดูภาพหน่อยได้
ไหมนะฮะมีภาพมาให้ดูนะคุณผู้ชมครับ
ก็คือวันนั้นฝนตกฝนตกหนักเลยล่ะ
ฝนลงทีนี้เนร
เจ้าวาดท่านพระอาจารย์ทวีจะให้เนรเนี่ยไปทำความสะอาดหอพระไตรปิฎก
เนรก็ไปเห็น เนรก็ตกใจ
ก็มาบอกท่านท่านก็เลยไปดูแล้วก็ถ่ายภาพไว้นะครับ
ก็ตามความเชื่อของชาวบ้านนี่แหละ ที่หอพระไตรปิฎก ฮะ
มันจะเป็นรอย ทำไมถึงคิดเป็นรอยพญานาค

ครับ ของคนเราเวลาขึ้นอยู่ที่หน้ารถก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ถ้าเป็นรอยสัตว์อื่นก็มันจะเป็นรอยอะไรล่ะ มามันก็ต้อง
บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นรอยเหมือนกับ
ใครเอาเครื่องเป่าลมมาเป่าหรือฉีดน้ำมาฉีดพ่นที่พื้นก็จะเป็นแบบนี้ อืมอันนั้นไม่ไม่

เพราะว่าถ้าถ้าตามตามความเชื่อเนอะของของชาวบ้านเราก็
มีพญานาคที่รักษาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วที่พูดเบื้องต้น

ก็เชื่อเชื่อเพราะว่าในพุทธศาสนาของเราก็มีอยู่แล้วครับ
หลังจากที่ได้สักการะสระมุจลินกันแล้ว
อาจารย์ลักษณ์และตัวแม่ขาหมู่อย่างมดดำ
ก็จะพาคุณผู้ชมมาสักการะองค์พระธาตุบังพวน
ซึ่งตามตำนานแล้วพระธาตุแห่งนี้
เกิดขึ้นจากพระเจ้าจันทบุรี
เจ้าผู้ครองนครเวียงจันทร์ได้สร้างขึ้นทั้งนี้คำว่าบังพวนนั้นก็มาจากคำว่า
บังโคนเบาแปลว่ากระเพาะปัสสาวะในพระธาตุได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
บริเวณกระเพาะปัสสาวะของพระพุทธเจ้าไว้ จึงได้ชื่อเรียกพระธาตุแห่งนี้ว่า
พระธาตุบังพวนนั่นเองครับ อาจารย์ฮะเรามาถึงพระธาตุบังพวน
พระธาตุบังพวนจริงแล้วมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับองค์พญานาค
ท้าวพญาทั้งห้าเนี่ย มี ส่วนของการก่อกำเนิดในดินแดนแห่งพญานาคราช
ตั้งแต่เบื้องต้นคือศรีโคตบูรณ์แล้วสืบมันมันหมายว่ามันไม่ใช่เป็นแค่
ศรีโคตบูรณ์นะอินทปัตเขมรใช่ไหมแล้วมีส่วนของลาวส่วนของไทย

เพราะฉะนั้นการที่สร้างที่พระธาตุพนมเสร็จ

เรามาสักการะกันเลยดีไหม สัคเคกาเมจรูเปกริสิขาราตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจะคามิตรุวนาคา
วัตถุมมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทะลวิสเม

ตั้งแต่บัตรนี้ในการถวายพระธาตุนั้นเถิน
ปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชา สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาร อีกเรื่องราวที่คุณยายสุภี
เคยเห็นเต็มสองตากับตัวเองมาแล้ว
นั่นคือจุดที่เรียกว่า

มาแยกแผ่นดินให้
พญานาคเป็นคนสร้างตรงนี้ ค่ะ
แต่ก่อนเนาะเขามาตัดเศียรท่าน
เขาไปหล่อเราที่กรุงเทพเขาบอกว่าเดินทั้งคืนเลย

เราจะเห็นพระพุทธรูปที่มีเสียนเจ็ดเซียนเท่านั้น
แต่พุทธรูปองค์นี้มีเสียนเก้าเสียนอ๋อนี่เก้าเก้าเสียน
คนเกิดราศีหรือวันอะไรที่เหมาะกับการไหว้
เหมือนว่าเราได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้

ผมเดินเข้าวัดเพราะแรงบันดาลใจจากองค์พญานาคที่พยายามตามหา
ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าองค์พญานาคแห่งหนตำบลใด

ผมมักที่จะไปดูรูปสันฐานท่าน

อาจจะเป็นงานศิลปะไปแล้วของแต่ละท้องถิ่น

ที่มีท่านนั้น เป็นแรงบันดาล
ใจในทุกเรื่องที่จะสร้างงาน แล้วคุณไปเอาความรู้มาจากไหน

พี่กิจเขาเป็นคนรังสรรค์งาน
เป็นสกุลชั่นขั้นสูงที่เกี่ยวกับนาคาราช
หรือเคยเกิดเป็นนาคมาหลายชาติพบ
ช่วงนี้เรายังคงอยู่ที่พระธาตุบางพวนนะครับ
หลังจากที่ศักระทั้งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และองค์พระธาตุบังพวนแล้ว
เราจะพาไปเปิดประสบการณ์ความเชื่อจากแขกรับเชิญผู้ที่มีความศรัทธา
และผูกพันกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ขององค์พญานาคมาตลอดทั้งชีวิตของเขา คุณยายจ๋าสวัสดีค่ะ ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าหลวงปู่องค์ดำเหรอ หมายถึงว่าเมื่อก่อนพระมีเยอะ ค่ะค่ะ ค่ะแต่ก่อนมีเยอะ
คือพระทุกองค์โดนนิมนต์ไปที่วัดอื่น แล้วตอนที่เขาย้ายพระไปทำไมเขาถึงย้ายพระไปคะ ค่ะ
โอ้ยมันเป็นวัดร้างไม่มีใครดูแลเนี่ย

เขาก็ว่าวัดพระธาตุนี่มีของดีเขาก็มาเข็นออกไป

ค่ะเหลือแต่ปูองค์ดำนี่แหละ เขายกไม่ขึ้น

เคยมีคนเห็นปู่องค์ดำบ้างไหมคะ

เห็นเดินมานี่แหละเป็นตาผ้าขาว

เดินดูรอบๆวัดนี่แหละค่ะ
สมัยก่อนแต่ยายยังเป็นเด็ก
อืม แล้วยายเคยเห็นไหม

แสดงว่าชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้กันหมดว่า
ปู่ชีปะขาวเนี่ยอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เวลาจะมาไหว้พระธาตุ

ไม่ แต่ก่อนเนาะเขามาตัดเศียรท่าน

เอาไปทิ้งไว้ที่สะพานนานถึง
ถึงพบ ถึงเอามาบรรจุใหม่

ในที่สุดก็ต้องเอาเสียงของท่านเนี่ยกลับมา
กลับมาตอนกลับมาเนี่ย
เขาไปหล่อเหลาที่กรุงเทพนะ
เขาบอกว่าเดินทั้งคืนเลย

คนไหนไปมาก็มาขอกราบปู่องค์ดำนี่แหละ

มาขออยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละ อืม

เขาเชื่อว่าพญานาคเป็นคนสร้างเมืองเอาไว้

จะมีจุดลง

คุณยายทำไมเขาถึงเชื่อว่าเป็นรูพญานาคคะ

เพราะว่ามันมีเครื่องลางของขังอะไร

มีสิงโตคำอยู่สี่ทิศ

ที่เพิ่นมาสร้างวัดนี่แหละ

เป็นของพระเจ้าจันทบุรี อ่า
สีอวยรวย ครับ
ทางนี้เป็นของเนี่ยเวียงจันทร์
นี่เห็นไหมบริวารอ้อมรอบ
เป็นที่ออกที่เก็บพระอัฐิเหรอ ค่ะ

ของดีทุกอย่างจะต้องอยู่ตรงนี้เลย

นี่แหละเป็นเครื่องรางของขลังเป็นอะไร
ดีๆ ก็อยู่ในนั้นหมด
อีกเรื่องราวที่คุณยายสุพี
เคยเห็นเต็มสองตากับตัวเองมาแล้ว
นั่นคือจุดที่เรียกว่าเป็นรูของพญานาค
ปัจจุบันรูนี้ถูกปิดตายไปแล้ว
เนื่องจากเชื่อกันว่าเป็นรูที่พญานาค
ใช้เพื่อเดินทางจากใต้บาดานมายังพื้นดิน
และรูแห่งนี้ยังถูกค้นพบว่า
มีสมบัติอยู่อย่างมหาศาล
ซึ่งชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่า

มักมีอันเป็นไปแทบทุกราย

ยายน่ะ เป็นเด็กประมาณสิบขวบน่ะ
มาเล่นรักวัวรักควายกันภาษาเด็ก

ได้เอาลูกตานนี่แหละมากลิ้งลง
ค่ะ ยายจะประมาณสิบขวบ
แสดงว่าเขาเชื่อว่าข้างในเนี่ยมีของดีเครื่องรางของขังอยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้หมดเลยแล้วมีสิงโตคำอยู่สี่ทิศ
พญานาคเนี่ยแปลงเป็นตาผ้าขาว สีผ้าขาว เป็นชีผ้าขาว
มาแยกแผ่นดินให้ ลึกแปดวาพระกัจจปะ
พญานาคเป็นคนสร้างตรงนี้ นี่คือเรื่องเล่าใช่ไหมคะคุณยาย ค่ะ ค่ะ
เรื่องเล่าว่าพญานาคเป็นคนมาสร้างตรงนี้
เป็นคนที่ขุดรูลงไป ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ
แล้วเมียของกษัตริย์ เลยตีแผ่นเงินแผ่นทองปูเอาไว้ อืม
ข้างล่างนี่ แสดงว่าข้างล่างนี่มีแต่เงินมีแต่ทอง ข้างล่าง
ค่ะ มีของดีอยู่ในนี่แหละ แล้วก็ปิ่นทองปิ่นอะไรของ
กษัตริย์ กษัตริย์ก็อยู่ในนี้หมด อ๋อแสดงว่าพระทองคำทั้งหลาย
ก็เอามาจากตรงนี้แหละ ตรงนี้ ชาวบ้านและทุกคน ค่ะ ค่ะ
โบร่ำโบราณเชื่อว่าจุดตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่พญานาคสร้างเอาไว้
ค่ะ เป็นจุดที่พญานาคกับมนุษย์ร่วมสร้างร่วมบุญด้วยกัน
ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นทองเป็นเงินมีควายธนูอยู่ค่ะ
มี สิงโตคำอยู่ที่ เฝ้าสมบัตินี้ไว้ มีสิงโตคำ ค่ะ
ค่ะ ครั้งหนึ่งเคยจุดขุดลงไปแล้วก็เจอพระทองคำมากมายตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะกราบเลย ถ้างั้นหนูขอกราบก่อนเนาะยายเนาะ
คุณยายจ๋าณจุดตรงนี้ ทุกวันนี้ประชาชนหรือคนในพื้นที่
ก็พยายามจะมาหาของดีที่นี่แต่ทุกครั้งที่จะมาหาของดีที่นี่

เจอของดีกลับไปทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ เอาไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สักที
ทำไมอะจ๊ะ แต่อิฐก็เอาไปไม่ได้ อ่า อิฐก็เอาไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาน
ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่มนุษย์กับพญานาคสร้างไว้ด้วยกัน ค่ะ
พระทองคำหลายๆองค์ไปอยู่ที่กรมศิลปากรแล้วไปอยู่ที่หน่วยงานรัฐแล้ว
บางองค์ก็ยังอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นมาที่พระธาตุแห่งนี้แล้ว ค่ะ
สามจุดที่จะต้องมาไหว้จุดนี้ หนึ่ง หลวงพ่อปู่ดำ ค่ะ
หนึ่ง แล้วถึงไปไหว้พระธาตุถูกต้องไหมคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณยายขอบคุณมาก ๆแข็งแรงเนอะ ค่ะ ค่ะ ที่วัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้
ยังเปรียบไปด้วยอรยธรรมอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา
เนื่องจากที่นี่มีสตมหาสถานที่ยังหลงเหลือซากโบราณ
มาตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบันครบเจ็ดสิ่งแห่งเดียวในโลก
ซึ่งสัตตมหาสถานคือการจำลองสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า
และพระพุทธศาสนาเอาไว้ เรื่องของสัตตมหาสถานอันนี้สำคัญมาก
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีนักปราศคนใด ที่แยกแยะว่าอะไรคืออะไร
เพราะมันก็ชำรุดซุดโทรมเป็นลำดับผมจะพูดให้ฟังนะครับ
สตามสถานที่สำคัญและมีครบเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สามแห่งในประเทศนี้
หนึ่งก็คือที่วัดพระธาตุบังพวนนี่แหละคือเดิมเนี่ยคนจะเห็นที่ครบสมบูรณ์ที่ไหนรู้ไหมครับ
ที่วัดสุทัศน์ครับแต่นั่นคือสร้างในสมัยราชโกศิลปแปลว่าสร้างใหม่
อีกที่หนึ่งสร้างเก่านะครับอาจจะใกล้เคียงที่นี่ก็คือวัดเจ็ดยอดอยู่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นในอีสานเนี่ยมีที่นี้ที่เดียวนี่คือสามแห่งในในโลกนี้เท่านั้นที่มีสัตมสถานครบ
สัตตมหาสถานคือการจำลองสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยมีโพธิบัลลังก์ที่ที่พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพ อนิมิสเจดีย์ที่ที่พระองค์ประทับยืนทอดพระเนตรโดยไม่ได้กระพริบพระเนตรรัตนจงกรมเจดีย์ ที่ที่พระองค์เดินจงกรมเพื่อแสดงปาฏิหาริย์บรรเทาข้อกังขาของเทวดา รัตนคระเจดีย์ ที่ที่
พระองค์ประทับนั่งพิจารณา อาชาประนิโคทเจดีที่ที่พระองค์ประทับใต้ต้นไทร ทรงละซึ่งกิเลสหมดสิ้นแล้วมุจรินทเจดีที่ที่พระองค์ได้ประทับใต้ต้นจิกโดยมีพญานาคนามว่ามุจลินมาป้องลมฝนให้ราชายตนะเจดีที่ที่พระองค์ประทับใต้ต้นเกศเกิดปฐมอุบาสกขึ้นในพระพุทธศาสนา
จุดตรงนี้นี่คือพระเก่าพระแก่ อายุจริงๆนี่หลายร้อยปีใช่ไหมฮะ โอ้ย คือสร้างตั้งแต่เราเรา
ถ้ารวมว่าสองพันนี่มันก็ต้องห้าร้อยกว่าปีนะเราจะเห็นพระพุทธรูปที่มีเสียนเจ็ดเสียนเท่านั้น
ใช่ไหมแต่พุทธรูปองค์นี้มีเสียนเก้าเซียน

คนเกิดราศีหรือวันอะไรที่เหมาะกับการไหว้พระพุทธรูปปางพญานาคเก้าเซียน
คือเรามาสมมุติกันในชั้นหลังว่า พระพุทธรูปนาคปรกเนี่ยประจำคนเกิดวันเสาร์

ความจริงแล้วมันก็คือพุทธรูปมันเหมาะสำหรับทุกคนนั่นแหละ
มันไม่เกี่ยวว่า พุทธอุ้มบาทพุธกลางวันคือมันเป็นการกำหนดเพื่ออะไรไหม
เพื่อให้คนไม่ทิ้งศรัทธามันคืออย่างนี้
พระองค์นี้เนี่ยสร้างโดยศรัทธาโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชคือพระสร้างโดยกษัตริย์
พระกษัตริย์สร้าง แล้วก็เป็นพระนาคปกเก้าเซียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใครเลยนะ
ส่วนคุณพระดำอาจจะถามผมว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วเก้าเซียนเจ็ดเซียนมันต่างกันไหม
มันไม่ต่างกันหรอกในในความคิดของอาจารย์นะจริงแล้วเนี่ย พญานาคองค์นี้อาจจะมีแค่เสียนเดียว
แต่ในขณะที่ฝนตกอะ พระพุทธองค์ประทับอยู่ใต้ต้นจิกแล้วแล้วเสวยวิมุตติสมาบัติคือแบบว่าสำเร็จแล้วมันมีความปิติสุขอะนั่งไม่ไปไหนเนี่ย
นั่งอยู่กับที่เนี่ยถึงหกวันเนี่ยนะ องค์การนั่งตากแดดตากฝนเนี่ย พญานาคผู้มีจิตล่วงรู้ก็เลยมาแผ่พังพานกันฝนมันตกอะก็สะบัดหัว
เข้าใจไหมกันความที่สะบัดหัวมันหัวเดียวก็เลยเหมือนหลายเสียนนี่เป็นความคิดของตัวเองนะ คิดเอง เอาตัวเองคิดเอง แต่ก็ไม่บางคนก็บอกพญานาคมีเจ็ดเสียนแปดเสียนไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า
ว่าท่านจะมีจำเพาะบางทีท่านก็มีสามบางทีก็มีห้าบางทีก็มีเจ็ดมันไม่ว่าสามชื่อของใครเจ็ดชื่อของใครมันไม่ใช่ ครับ
ณจุดตรงนี้ พระองค์นี้เป็นร้อยปีมีปฏิหารมากมายทางด้านพุทธคุณที่อาจารย์เคยได้ยินมาเหรอครับ

ไม่รู้พูดตรงนะพอมาถึงที่นี่ครั้งแรก
เราเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกศรัทธาเลย
เราอยากรู้จังเลยว่าคนที่นี่คนที่หนองคายอะ
หรือคนที่มาไหว้กราบบ่อยเขารู้สึกเขาสัมผัสอะไร
เพราะเรารู้สึกเราเห็นเราศรัทธาพระองค์นี้ก่อน
ก่อนพระองค์ประธานนั้นอีกนะนั่นคือพระในในพระโบสถหลังเก่านะ
แต่นี่องค์นี้เป็นพระที่ไม่ได้อยู่นอกพระโบสถ

แล้วก็พังแบบซุดสมแล้ว คือมันต้องมีใครที่อยู่ในพื้นที่นี้
หรือมีใครที่เคยมากราบแล้วเจอปฏิหารเพราะเรานานมาที
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีอยู่หนึ่งท่านมดดำรู้จัก
ตั้งแต่ตัวเองมาหนองคายบึงการบ่อยเนี่ย
ก็รู้จักพี่คนนึงเขาทำแหวนทำอะไรอย่างนี้
แล้วเขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่คุณจะต้องชอบ
เพราะเขารู้อะไรเขาจะไม่พูด
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองไม่เคยเรียนหนังสือ
ไม่เคยเรียนเกี่ยวกับอาร์ตตัวเองไม่เคยทำอะไรเลย
แต่เป็นคนทำพญานาคที่สวยที่สุด
ตอนนี้กล้าพูดว่าน่าจะเขตอีสาน
ยังไม่มีใครทำพญานาคอ่อนช้อยได้เท่าเขา

ประณีคนนี้ถือว่าเป็นมาหนองคาย

ความเชื่อเรื่องพญานาคเราหลายคน
อาจมีข้อสงสัยว่ามีจริงหรือไม่
แต่สำหรับชายคนนี้พญานาคคือชีวิตของเขา
และด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า
ทำให้ชีวิตของเขารวยปังจนกลายเป็นเศรษฐี
ไม่มีใครในจังหวัดหนองคายไม่รู้จัก
มาติดตามในช่วงหน้ากันครับ
หรือหลายคนที่บอกว่าเขาเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นพญานาคกลับชาติมาเกิดเหมือนกัน
เหมือนว่าเราได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้

ผมเดินเข้าวัดเพราะแรงบันดาลใจจากองค์พญานาค
ที่พยายามตามหา ปัจจุบันนี้นะครับ
ไม่ว่าองค์พญานาคแห่งหนตำบลใด ที่มีรูปสันฐานท่าน
ผมมักที่จะไปดูรูปสันฐานท่าน
ฟังเรื่องราวอาจจะเป็นงานศิลปะไปแล้วของแต่ละท้องถิ่น

ที่มีท่านนั้น เป็นแรงบันดาลใจในทุกเรื่อง ที่จะสร้างงานครับ

กิจเขาเป็นคนรังสรรค์งานสนองต่อพระมหากษัตริย์ในอดีต
เป็นสกุลชั่นชั้นสูงที่เกี่ยวกับนาคาราช
หรือเคยเกิดเป็นนาคมาหลายชาติพบ
ภายใต้บรรยากาศของวัดพระธาตุบางพวนแห่งนี้
ทำให้เราได้ซึมซับกับอารยธรรมของพระพุทธศาสนา
และเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาของผู้คนทั้งหลาย
และด้วยความสงบเงียบเช่นนี้เอง
จึงทำให้คุณกฤษช่างทำทอง
ผู้มีชื่อเสียงของจังหวัดหนองคาย
เกิดนิมิตเห็นภาพขององค์พญานาค
จนกลายเป็นการต่อยอดการงาน

เจอกับแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ครับ

ซึ่งร้านนี้นะคุณผู้ชมครับชื่อว่าร้านกวงทอง
ถามว่าทำไมร้านนี้ถึงมีความสำคัญอะไร

ก็คงจะต้องบอกว่าไม่มีใครนะฮะ
ในหนองคายที่จะไม่รู้จักร้านทองร้านนี้

เป็นคนที่เชื่อว่าตัวเขาเองนั้น

น่าจะเป็นพญานาค

เพราะเขามีเรื่องราวของพญานาค

เกี่ยวกับพญานาคคุณผู้ชมวาดรูปอะไรก็ไม่เป็น

สามารถแกะรูปพญานาคได้นะครับ

เขาถึงกลายเป็นช่างทองมากฝีมือ

ก็ ถูกแต่แต่แต่ก็คงไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับ

ผมว่าความเชื่อของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน

ต้องบอกก่อนว่ามาถึงทุกวันนี้
เราผ่านอะไรมาอย่างมากมาย อืม

เรามานั่งทบทวนวิถีชีวิตที่ผ่านมา
ของเรา เราก็ได้เพียงแต่คิดว่า
เหมือนว่าเราได้เกิดมา

ผมไม่เคยคิดอะไรนอกเหนือจากความที่เป็นจริง
แต่ในขณะเดียวกัน
เวลาที่ผมสร้างสรรค์ผลงาน

ผมอยากสร้างงานใหม่

ทีนี้กลับมาถามตัวเองว่าเราเชื่ออะไรที่สุด

เห็นองค์พญานาคมานั่งตามบ่อ

ผมเคยฝันว่า ผมเคยได้

สวยมากหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับครับ

คำว่าพญานาคที่เราจะต้องได้มาเนี่ย
ในรูปสันฐานนั้นน่ะอยู่ตรงไหน
ถามตัวเองนะครับตื่นขึ้นมาถามตัวเองว่า

ไม่จริงหมายความว่าไม่จริงตามในความฝันเรา

เนี่ยเราเดินไปตามวัดเราเห็นองค์พญานาคเราเห็น

ศึกษาไหม แน่นอนครับ

เช่น หลวงปู่คำพันธ์แห่งวัดธาตุมหาชัย

คือหลวงปู่คำพันธ์แห่งวัดธาตุมหาชัย

จนวันหนึ่งคณะของสายบุญเนี่ย

กลับมีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราเคยมาที่นี่อะ

ผมบอกกับตัวเองว่าเหมือนเราเคยมาเหมือนเราคุ้นเคยกับที่

บ่อน้ำแห่งนี้ คือบ่อมุจริน ความสำคัญสมุจรินถูกไหมฮะ ความสำคัญคือยังไงฮะ ครับ ใช่ครับ ครับผม
ผมเชื่อว่าอาจารย์ลักษณ์คงได้อธิบายไปบางส่วนแล้ว แต่ผมอยากได้ยินได้ฟังจากคนที่อยู่ในพื้นที่โดยตรง ครับ
ในความเป็นจริงยังไงผมไม่ทราบแต่ในความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งวัยสิบขวบนั้นนี่คือสระมุจลิน

ผมเกิดมาผมก็เห็นสระมุจลินแห่ง

ในวัยนั้นผมไม่ทราบในวัยนั้นผมไม่ทราบแต่รู้ว่าสระมุจลินทุกครั้งที่มาที่นี่เห็นพระนาคปกองค์นี้เห็นองค์ พญานาคองค์นี้ เห็นพระนาคปกองค์นี้ ฮะอืมอืมครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราชอบในเวลานั้น
สระมุจลินสมัยนั้นนะครับเป็นบ่อน้ำที่ไม่ไม่ไม่น้ำแทบจะไม่ ไม่แห้งเลยไม่ไม่แห้ง

เป็นบ่อสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่ไม่ได้กว้างอย่างนี้ นี่คือการบูรณะขอบสันบ่อเรียบร้อยแล้ว
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็จะไม่มีสะพานทอดลงไปแบบนี้
ครับ ครั้นที่ผมมาในช่วงนั้นได้เห็นกับตาหมายถึงว่า เวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์หรือวัดใด ท่านมีการจัดสร้าง ครับ
เช่นนะครับจะได้ใช้น้ำเพื่อจะไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆนั้น
เป็นน้ำพระพุทธมนต์ ใช่ท่านก็จะมาตักที่นี่วัน

สมัยก่อนนี้จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือน

ใช่แล้วโยน ลงไป แล้วก็ โยนลงไปแล้ว สาวเชือก

แล้วเวลาที่เรามาที่นี่เนี่ยเราอ๋อเนาะเราเองไม่ใช่เป็นคนที่เดินเข้าวัด
ที่พ่อแม่พาเราเดินเข้าวัดจนเรามีความรู้สึกว่า

แต่การที่ผมเดินเข้าวัด ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยความด้วยความเป็นจริงในจิตผม
ผมเดินเข้าวัดเพราะแรงบันดาลใจจากองค์พญานาคที่พยายามตามหา
ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าองค์พญานาคแห่งหนตำบลใด ที่มีรูปสันฐานท่าน
ผมมักที่จะไปดูรูปสันฐานท่าน ฟังเรื่องราว
อาจจะเป็นงานศิลปะไปแล้วของ แต่ละท้องถิ่นแต่ในความเชื่อที่มีอยู่ในตัวเราอืมครับ
ความเชื่อที่มันมีอยู่ในตัวเรา มันฝังอยู่ในตัวเราที่มีท่านนั้นน่ะ
เป็นแรงบันดาลใจในทุกเรื่อง ที่จะสร้างงานครับ
ในเรื่องราวของพญานาค ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อ
พี่ได้เคยมีส่วนที่ไปดูเรื่องชาวบ้านชาวช่องหรืออะไรยังไง

มีอยู่เคสหนึ่งก็เป็น เคสของน้องสามารถหรือเปล่าฮะ
สาวมาศคือถ้าผมจำไม่ผิดคุณผู้ชมขออนุญาตเล่าแทนตรงนี้นิดนึงแล้วกัน ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยสามารถเนี่ยนะฮะประสบเรื่องของครรภ์เป็นพิษ ถูกไหมครับ ครับ
แล้วก็ก่อนหน้าที่สามารถจะล้มป่วยคันเป็นพิษ
แล้วก็ต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลก่อนที่จะทุกวันนี้คือเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์นะฮะ เธอฝัน ครับผม
ฝันว่าตัวเธอเองนั้นเนี่ยนะฮะลงไปในถ้ำแล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่
กับองค์พญานาคพระองค์พญานาคเนี่ยจำแรงร่างมาเนี่ยเป็นคนแก่
แล้วก็พาเธอเนี่ยไปไปไปไปถือศีลอยู่ สามีเธอก็เลยร้อนใจเพราะเธอเนี่ยเรียกว่า ครับ
เกือบจะเสียชีวิตแล้วตอนนั้น ทำไมฮะ ครับผม
มีส่วนที่ได้ไปช่วย แล้วก็ในขณะที่มาถึงที่เมืองหนองคายก็
ต้องบอกให้ฟังว่าพาสามารถไปที่กลางแม่น้ำโขง
ใช่ครับคันที่พากันไปเพื่อจะไปสักการะองค์พญานาคตามความฝัน

ขณะที่ไปไปไปทำพิธีกรรมเหล่านั้นที่สิ่งที่ผมเห็นนะครับจำได้ว่ามีกระทง
จำได้มีกระทงที่ลอยไปเพื่อจะบูชาองค์พญานาคกลาง แม่น้ำโขง ใบใหญ่ไหม
ใหญ่ครับเป็นพญานาคเป็นเป็นเป็น กระทงเป็นกระทงใหญ่ อย่างเงี้ย กระทงฮะ
เพื่อจะต้องเรียกว่าเป็นการสักการะกราบไหว้องค์พญานาค
แต่ในขณะที่ล่องที่ลอยกระทงออกไปนั้นน่ะ ลำน้ำโขงอะครับ
เราเชื่อไหมครับว่าสายน้ำเนี่ยมันหมุนวนนะครับ มันวนวนไปจน
คือเห็นกับตาเลยใช่ไหม ใช่ครับวนวนไปจนกระทงชิ้นนั้นเนี่ย
ก็เรียกว่าเหมือนลักษณะเหมือนโดนดูด ลงไปลงไปกลางลำแม่น้ำโขง
ใช่ครับ นะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนท่านรับเหมือนท่านรับกระทงไป
เราเชื่อว่าท่านรับ รับในสิ่งที่กราบไหว้สักการะองค์พญานาคนะ
เดี๋ยวเราเดินไปหาอาจารย์ลักษณ์กับมดดำกันดีกว่าฮะไป นี่นี่
สวัสดีครับ เนี่ยพี่กฤษ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คุณกฤษ
คุณกริจกวงทองเนี่ยแหละฮะ มาถึงหนองคายจะต้องคิดถึงเขา ครับผม
ขอบคุณครับ พี่กฤษเป็นหนึ่งคนที่ขอโทษนะพี่หนุ่มพี่กฤษเรียนจบชั้น อืม
ผมจบการประถมศึกษาที่หกครับ จบป หก
อย่าเรื่องวาดรูปเลยไม่เป็นเลยแล้วคุณไปเอาความรู้มาจากไหน
คนที่ไม่เคยวาดรูปพญานาคคนที่ไม่เคย จะไปจะไปถามเขาทำไม
ทำไมล่ะฮะเพราะว่าเขามีของเดิมคนเราในโลกนี้ย่อมคุ้นในสิ่งที่
ตัวเองเคยเห็น ย่อมเคยในสิ่งที่ตัวเองเคยไป ย่อมเป็นในสิ่งตัวเอง
เคยมีพี่กิจเขาเป็นคนรังสรรค์งานสนองต่อพระมหากษัตริย์ในอดีต
เป็นสกุลชาติชั้นสูงที่เกี่ยวกับนาคาราชหรือเคยเกิดเป็นนาคมาหลายชาติพบ
จะไปยากอะไรแค่การลำลึกนึกถึงไอ้ความทรงจำเดิมแต่อดีตในชาตินี้
ขอบคุณนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคำที่อาจารย์พูดทำให้ผมมียิ่งตอกย้ำในความมั่นใจตัวเองว่า
ผมว่าแต่แต่วันนั้นเนี่ยเราไม่ทราบว่า
เราจะเอาลายอะไรเพราะว่าเราไม่กล้าบอกว่าเป็นของเรา แต่
ผมเข้าใจในวันนี้ วันนั้นผมรู้อย่างเดียวว่าเราจะต้องหาอะไรบางอย่างที่เป็นความเป็นหนองคาย ผมขับรถจากเมืองหนองคายมาถึงที่นี่ แปลกมากครับผมที่นี่สัตตสถานทั้งเจ็ดเป็นองค์จำลองที่มีแห่งเดียว ต้องเรียกว่าในอีสานบ้านเราคือมีแห่งเดียวด้วย นะครับ นั่นคืออุโบสถ แต่แปลกมากอืม ผมไม่ได้มาที่นี่เพราะอุโบสถ แต่ผม มาถึงปุ๊บต้องพระนาคปกองค์นี้ก่อน ทำไมฮะ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมมาที่นี่ อืม ทำไมล่ะฮะ
เพียงแต่ว่าเราขออนุญาตใช้คำว่าสเก็ต พอเรามานั่งสเก็ตก็เหมือนกับเรา สมแล้วที่วันนี้พอพอเราโตแล้วเราเข้าใจแล้วว่าเรามาหาแรงบันดาลใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครั้นที่นั่งอยู่ตรงนี้กับข้างบ่อนั้นเนี่ย เดินจากตรงนี้ก็เดินไปถึงตรงโน้น เดินจากตรงโน้นก็มาถึงตรงนี้คือกาอืม รแค่สเก็ตผมต้องบอกว่ากว่าที่จะเป็นผลงานในวันนี้ ต้องบอกว่าหนึ่งในสถานที่ที่เป็นแรง

จนมาถึงวันนี้ผมทำงานเนี่ยผมถึงบอกให้ฟังก่อนว่าแน่นอนครับบางท่านก็อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
แต่สิ่งเดียวที่ผมปฏิบัติมาตลอด คือผมภาวนาตนไว้กับองค์พญานาคเสมอว่า ผมจะ
เอารูปสันฐานของท่านในจินตนาการของเรามาสร้างสรรค์เป็นผลงานเพื่อทำ
หน้าที่ส่งมอบให้กับเจ้าของที่แท้จริง คือพี่กำลังจะบอกว่าทุกงาน
งานขอโทษนะฮะอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ย
อยากจะได้แหวนอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ของพี่ก็จะไม่ใช่
แน่นอนครับผมว่าเหตุทุกเรื่องไม่ใช่การบังเอิญ
แต่ทุกเรื่องก็คือการจัดสรรให้มันลงตัว

ผมภูมิใจเสมอที่เวลาผมยืนเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ

แต่ผมพยายามบอกตัวเองเสมอว่า
ต้องพูดในความที่เป็นความรู้สึกตัวเองจริง
ผมเป็นช่างผมพูดเสมอว่าถ้าผมยังมีแรงพลัง

ผมสัญญาไว้ว่าสัญญากับตัวเองก่อน
และสัญญากับสิ่งที่เรามีความเชื่อไว้ตลอด
การสร้างสรรค์ผลงานเพื่อจะส่งมอบกับลูกค้านั้น
คือทำหน้าที่จนกว่าวันหนึ่งผมทำไม่ได้
ด้วยสังขารหรือด้วยอะไรก็ให้เป็นปัจจัยผมยอม

บางสิ่งบางอย่างพญานาคแล้วแต่ว่า
พญานาคของใครของคนของใครของ
เวลาที่เราใช้ ใช้วิชาชีพในเชิงช่าง
เพื่อประทังตัวเองให้อยู่ได้ ในสิ่งที่เราเชื่อ มันเป็นสิ่งที่เรารัก
แล้วผมอยู่กับสิ่งนี้แล้วผมมีความสุข เวลาที่ผมส่งมอบให้กับคน มันไม่ใช่เงิน
ครับ เป็นปัจจัยหลัก แต่มันเป็นคือความรู้สึกที่เราได้ทำหน้าที่ถ่ายทอด
ในความเชื่อเหล่านั้นส่งมอบให้เจ้าของที่แท้จริง
พญานาคกับพิกิจ ถ้าจะบอกว่ามีคนแถวนี้บอกว่าพิกิจ คือส่วนหนึ่งของพญานาค

มีหลายท่านเดินมาบอกกับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอก
โยมลองสังเกตไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือไม่ว่าจะเป็นอะไร
โยมจะมีความส่วนละไม้คล้ายกับองค์พญานาค
ซึ่งคำเหล่านี้ผมต้องขออนุญาตเรียกก่อนว่า ผมไม่ได้มีความรู้สึกที่จะต้อง

ไม่เลย แต่ผมกลับมีความรู้สึกว่ากราบขอบคุณแล้วก็เป็นคำคำพูดไป อืม
แต่ทุกครั้งที่เวลาผมผมทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับพญานาค แม้กระทั่งเรายืนอยู่ตรงนี้คือการสักการะ
การสักการะองค์พญานาคนั้น ผมพูดกับหลาย ๆ ท่านที่มีโอกาสได้เดินมาหาผมเสมอ
มันเปล่าประโยชน์ต่อให้เราจะเอากี่เศียร ต่อให้เราจะเอายิ่งใหญ่แค่ไหน
มันไม่สำคัญเท่ากับเรามีความเชื่อก่อนไหม

นอกจากความเชื่อมันจะถูกพัฒนาไปสู่คำว่าศรัทธา ศรัทธา

ท่านจะอยู่กับเรา เหมือนเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เรายืนอยู่ตรงเนี้ยท่านอยู่รอบข้างเรา

ท่านอยู่กับเรา ท่านคุ้มครองเราแต่เราต้องมีสัจจะก่อน
สัจจะเป็นหัวข้อแรกของพญานาคาราช

และเป็นประโยคเดียวกันท่านพระครู ที่วัดพระธาตุพนม

ผู้มีสัจจะเท่านั้นพญานาคาราชท่านจึงจะอยู่ด้วย
วันนี้เต็มอิ่มครบรถทั้งได้บุญและมูเตลูจริงๆ

หากใครสนใจจะตามรอยอาณาจักรพญานาค

ขอแนะนำวัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้เลยครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดี
ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง

ที่พาเราจากดอนเมืองมาถึงอุดร
แล้วเราก็จากอุดรมาสู่หนองคายครับ
สำหรับที่พักในการเดินทางมาที่หนองคาย
คุณจะได้เรียกได้ว่าฟอกปอดเลยล่ะคุณ

ใกล้กับแม่น้ำโขงอากาศโอโซนสุด

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น